คุณผู้ชมครับผมพาไปดูพิธีอาบน้ำมนต์กันหน่อยก็แล้วกันครับ
เขาบอกว่าอาบน้ำมนต์ยังไงให้โลกจำ
ก็ต้องอาบแบบนี้แหละเพราะว่าคนโจทย์จันทร์กันเยอะมากคุณ
คุณผู้ชมดูนะฮะไปอาบน้ำมนต์
แล้วเขาบอกว่าเหมือนมีอาการผีเข้าหรือว่าของขึ้นก็ไม่รู้แหละ
ที่สำคัญคือก่อนน้ำมนต์จะเข้าปากมันผ่านสิ่งนี้ก่อน

ครับคุณผู้ชมคุณขวัญ โอ้โหแล้วคือคนที่เข้าร่วมพิธีอาบน้ำมนต์มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ผู้หญิงคนนี้ค่ะเห็นไหมนอนร้องกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้ ร้องแบบโหยหวนเลยอะ แล้ว โอ้ ค่ะ
คนที่ทำพิธีราดน้ำมนต์
แล้วน้ำมนต์ไหลผ่านจากเท้าเข้าปากผู้หญิงคนนี้

ด้วยฮะเธอก็กรี๊ดใหญ่เลยก่อนที่จะมีท่าทางเหมือนคนจะอ้วก
อาเจียนออกมา นี่ฮะเอาเท้าแตะที่ท้องด้วย ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งพอลุกขึ้นนั่งเสร็จปั๊บ
เอาเท้าไปแตะไปถีบตีที่หลังนี่นี่ นี่แบบนี้ฮะ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วเธอก็โอ๊กอากโอ๊กอากโอ๊กอาก คุณคิงดิฉันไม่แน่ใจว่าเธอร้อง
เพราะเธอเจ็บด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
คนในเน็ตก็สงสัยไม่ต่างกับคุณขวัญ
และคุณผู้ชมที่มีคำถามในใจผมเชื่อว่าแบบนั้นนะฮะ

อาการแปลกแบบนี้นี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
แล้วนี่คือที่ไหนเนี่ยทำไมทำพิธีแบบนี้
คำถามที่สงสัยเราหาคำตอบมาให้ครับ
สำนักวิมารอสูรอยู่ที่บางแพรราชบุรีครับเป็นสถานที่ใน

คนทำพิธีก็คือคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นชุดดำครับ
เฮด ขุนกวีศรีสยามเป็นเจ้าสำ โรงทานอนาคต
ท่านนี้เหรอคะ เนี่ยฮะที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละครับนี่เห็นไหมเห็นชัดแล้ว
พอลูกศิษย์หายไปปั๊บหลบไปแล้วเห็นชัดเลย
ขุนกวีศรีสยามเป็นคนทำพิธี
แล้วเขาบอกว่าวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีการทำพิธีอาบน้ำมนต์หล่อกุมารยักษ์และสวดมนต์ด้วยนะครับ
ทีนี้คลิปที่เห็นด้านขวาของจอเนี่ยครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
นั่นคืออาบน้ำมนต์ไล่สิ่งชั่วร้ายส่งท้ายปีเก่า
ขับไล่สิ่งต่างที่มันชั่วร้าย
และเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าตอนระหว่างทำพิธี
บางคนเจอทั้งผีเข้าบางคนองค์ลงก็มีครับ

และต้องใช้คาถาใช้อาวุธคู่กายปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
ผู้หญิงคนนี้ที่มานอนให้เขาอาบน้ำมนต์
เราถามเลยแล้วทำไมต้องราดผ่านเท้าก่อน
เดี๋ยวไปฟังว่าขุนกวีศรีสยามจะตอบเรื่องนี้อย่างไรฮะ
มีวิธีการไล่แตกต่างกันไหม ก็ของผมก็สไตล์ผมแบบยักษ์ๆผมเจอพวกผมง่ายๆเอามือดึงออกไป เพราะผมว่าอาบน้ำมนต์ผมไม่ค่อยมาไล่ผมไม่ใช้น้ำไล่นะแต่ถ้าเกิดไล่คุณไสยจริงก็จะใช้กระบอง
ไล่วิธีต่างกันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรนะฮะ

ซึ่งเป็นของต่ำเนี่ยขับไล่สิ่งต่ำออกไป

ง่ายๆครับ นี่คือขุนกวีชี้แจงให้ฟังอะรู้แล้วนะที่มาที่ไป
ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นนะฮะ บางคนก็ยังคาใจอะแล้วแล้ว
คนที่เขาไปทำพิธีนี่เขาไม่กลัวกันบ้างหรือไง เราได้คุยกับ ค่ะ
คุณพวงมณีครับมาจากเพชรชบูรณ์นะครับคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยฮะ
นี่ระหว่างให้สัมภาษณ์เธอมีอาการแปลกๆด้วยคุณขวัญคุณผู้ชมดูนะ
เธอบอกว่าตอนที่ทำพิธีอาบน้ำมนต์เนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกตัวแต่คุมตัวเองไม่ได้อะ
ทั้งเสียงกรีดร้องและโอกอากโอกอากท่าทีเหมือนคนจะอ้วกตลอดเวลาเนี่ยครับ
จนกระทั่งเสร็จพิธีทุกอย่างถึงกลับมาเป็นปกติ
ถามว่าพี่พี่มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
หกครั้งแล้วครับ หกครั้งถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่มาซ้ำอย่างแน่นอนนะครับ ลองฟังครับ โอ้หกครั้งเลยเหรอคะค่ะ
มีอาการเหมือนปวดแสบปวดร้อนเหมือนถูกอะไรอย่างนี้

ของจริงค่ะรับรองเลยค่ะ

ครั้งแล้วคือเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์นั่นสัตว์
แต่ว่าตอนนี้สับไปสามอย่างแล้วครบแล้วนะ
จากไม่ชอบศักดิ์ตอนนี้สักหลายอย่างบนหลังแล้วฮะ
และยืนยันไม่ใช่หน้าม้าของจริงมาจริง
อีกหนึ่งคนครับลูกศิษย์คนนี้มาจากปฐุมธานีครับ
อาบน้ำมนต์เป็นลูกศิษย์มาสามปีแล้ว
ผู้ชายคนนี้ครับแต่เขาขอไม่เปิดเผยตัวตนก็แล้วกันนะฮะ
ตอนมาทำพิธีอาบน้ำมนต์เสริมสิริมงคล
ก็บอกตอนที่อาบน้ำมนต์ไม่รู้ตัวไม่รู้สึกตัวนะฮะ

พอเสร็จพิธีปั๊บสบายตัวแล้วเขาบอกโล่งเลย
มันเบาฮะก็เลยตัดสินใจมาเป็นสิทธิ์ที่สำนักวิมารอสูรแห่งนี้

อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมก็ต้องย้ำนะว่า
พิธีกรรมต่างที่คุณผู้ชมได้เห็นและที่เราได้เล่าให้ฟังไป
ไปถึงเขาชี้แจงเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
โปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ

ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อเนอะเราก็ไม่ก้าวล่วงในความเชื่อของใครนะคะ